คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะคะ
โดยเฉพาะกับข่าวเรื่องสาวนะคะ
ล่าสุดมีคนเขาไปจับตาความสัมพันธ์

ใช่ค่ะเขาก็เพิ่งให้กำเนิดทายาทที่โรงพยาบาลนะคะวันเดียวกันเป๊ะเลยนะ
จนเป็นที่มาของข่าวลือละลอกใหม่นะว่านี่หรือเปล่า
อาจจะเป็นสาวที่พี่หมื่นนั้นซุ่มคบอยู่ก็เป็นได้นะ
แต่ไม่ทันไรค่ะก็ลือกันไปใหญ่โตนะคะ
เพราะคนที่มาตอบค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
ก็คือไฮโซโอบอุ้มเองนี่แหละตอบชัดเจนเลยค่ะ
ตอบคำถามว่าไม่ได้เป็นค่ะพี่โป๊ปเขาโสดเสมอต้นเสมอปลายมาก
ส่วนปุ๋ยเขาก็มีคนคุยของเขานะไม่สนุกเลยเห็นไหม

เป็นอันปิดจ๊อปข่าวลือสาวเบอร์ล่าสุดของพี่โป๊ปไปโดยปริยายนะจ๊ะ
ย้ำสถานะเหมือนที่พี่เขาบอกเลยนะคะ โสดแล้วโสดอีกโสดจริง ๆ จ้า โอ้นะ
ก็ต้องรอลุ้นต่อไปแล้วกันว่าซีซั่นไหนจะเปลี่ยนผ่านคนไหนมาอีกแล้วกันนะคะ